ตามความเคลื่อนไหวเรื่องการเมืองหน่อยนะครับ
ถ้ายึดตามปฏิทินของกรกตความพร้อมของกรกตเรื่องการจัดการเลือกตั้งสอสอเนี่ยนะ
กรกตบอกว่าพร้อมตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกสอง ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังยึดเวลานี้อยู่นะวันเลือกตั้งวันนี้อยู่
นั่นเท่ากับว่าผู้ที่จะลงสมัครสอสอต้องเป็นสมาชิกพักการเมืองนั้นไม่น้อยกว่า เก้าสิบ วัน
เงื่อนไขก็คือต้องเป็นสมาชิกพักการเมืองนั้นก่อน ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้

ถูกต้องเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้โอ้โหเขาจะเปิดตัวรับสมัครสมาชิกพักกัน
ใครไปอยู่พักไหนอะไรยังไงเดี๋ยวท่านดูว่ามีความเคลื่อนไหวยังไงบ้างนะครับ
แต่เรื่องของวันเลือกตั้งวันนี้นายอิทธิพรบุญประคองประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกรกต.
ว่ายังไม่มีชนวนหรือปัจจัยใดที่จะทำให้การเลือกตั้งสอสอต้องเลื่อนออกไป
โดยความเห็นส่วนตัวยังอยู่บนสมมุติฐานก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้า
โดยหลังกฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งสอสอมีผลบังคับใช้ ในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม
กรกตจะหารือร่วมกับแม่น้ำห้าสายก่อนที่กรกตจะกำหนดวันเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ
ยืนยันว่าการเตรียมการเลือกตั้งของกรกตไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น
แต่ตอนนี้ไม่มีปัจจัยอื่นที่จะให้เรา คิดว่าเราจะจัดเลือกตั้งวันอื่นนะครับ

ประธานกรกตยังบอกว่าภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้คาดว่าเขตเลือกตั้งสสจะประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับ
ซึ่งหลังจากนั้นพักการเมืองก็จะสามารถคัดสรรผู้สมัครรับเลือกตั้งอย่างชัดเจนขึ้น
ที่ผ่านมากรกตได้เปิดโอกาสให้คณะผู้แทนจากส่วนต่างร่วมสังเกตการการเลือกตั้งมานานแล้ว
ซึ่งการอนุมัติว่าจะให้องค์กรใดเข้ามานั้นกรกตมีอำนาจตัดสินใจได้
ไม่ต้องขอความเห็นชอบจากคอสช.
ส่วนบรรดาคนการเมืองหลายคนค่ะคุณผู้ชมก็ทยอยเปิดตัวนะคะ
ในการร่วมงานทางการเมืองกับพักการเมืองต่างๆ
คุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณนะคะอดีตรองนายกรัฐมนตรีสมัยรัฐบาลภักดิ์เพื่อไทย
วันนี้แถลงนะคะจุดยืนการเมืองบอกว่าจะร่วมงานกับพรรคเศรษฐกิจใหม่
แล้วก็เสนอจะให้เป็นหัวหน้าพักอยู่ในรายชื่อนายกรัฐมนตรี
ที่พักจะเสนอแค่คนเดียว
มิ่งขวัญก็ไม่ตอบว่าจะร่วมงานกับพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีหรือเปล่า

ทีแรกมีข่าวว่าจะไปพลังประชารัฐแล้วก็เคยออกมาปฏิเสธไปรอบนึงแล้วไง
ใช่ค่ะอันนี้ก็ชัดเจนแล้วพักเศรษฐกิจใหม่นะคะ
ส่วนพรรคไทยรักษาชาติเปิดตัวสมาชิกใหม่ค่ะ
คุณพิชัยนริธภัณฑ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
นายเสริมศักดิ์พงพาณิชย์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
นางสาวขติยาสวัสดิผลอดีตสสบัญชีรายชื่อ
ร้อยโทปรีชาพลพงพาณิชย์หัวหน้าภักดิ์ไทยรักษาชาติ

ที่บอกว่าจะมีสมาชิกบางคนเดินทางไปพบกับ
นายทักษิณชินวัฒน์ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัฒน์
นายกรัฐมนตรีเพื่อวางแผนยุทธศาสตร์
ก็ตอบว่าไม่รู้นะคะส่วนตัวไม่รู้
ถ้าใครจะเดินทางไปเป็นสิทธิส่วนบุคคล
ก็ยืนยันว่าอดีตนายกรัฐมนตรีทั้งสองคน
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำงานของพรรคไทยรักษาชาตินะคะ

ส่วนการรับสมัครสมาชิกพักพลังประชารัฐวันที่สอง
ก็มีอดีตรัฐมนตรีอดีตแก่นำสสอีสานพักเพื่อไทย
ไปสมัครสมาชิกพักค่ะ
ก็นำโดยนายวิรัตรัตนเศรษฐ์อดีตรัฐมนตรีช่วยนะคะเนี่ยค่ะ
ก็เดินทางกันไปเยอะแยะเลยสำหรับ การสมัครสมาชิกพักนะคะ
แสดงว่านี่ก็ย้ายพักมา
ใช่ค่ะนี่ก็มีนายสุพลฟองงามอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
นายสุพรอัฐาวงศ์อดีตแก่นำนปชนะคะ
ก็บอกจะมาร่วมงานกับพักเพราะว่าอยากจะให้บ้านเมืองสงบ
หลายคนก็เคยอยู่กับเพื่อไทยด้วยนะฮะคือพักเพื่อไทยเองตอนนี้ก็ยังไม่นิ่งเรื่องของ
ผู้สมัครสอสอแล้วก็แกนนำพักเพราะว่าหลายคนก็แยกย้ายไปหลายพักอยู่
ตอนนี้ก็กำลังหาจุดลงตัวกันอยู่วันนี้นายจตุรนฉายแสงแกนนำพรรคเพื่อไทย
ตัวเองจะไปอยู่พักไหนอะไรยังไงวันนี้ขอชี้แจงประเด็นเล็กที่คลาดเคลื่อน
และอาจทำให้เกิดความสับสนเป็นประเด็นที่นายวัฒนาเมืองสุข
เป็นแก่นำพักเพื่อไทยคนหนึ่งได้โพสต์ข้อความว่าได้คุยกับตัวเอง
ก็คือคุยกับนายจตุรนแล้วบอกว่า นายจตุรนนั้นตกลงใจที่จะลงสมัครสอสอเขต
เป็นเขตเลือกตั้งที่หนึ่งจังหวัดฉะเชิงเศร้าโดยจะให้น้องสาวของ นายจตุรน
คือนางทิติมาฉายแสงหยุดพักการเมืองนั้นขอชี้แจงว่าข้อความดังกล่าวไม่เป็นความจริง
เพราะตนไม่ประสงค์เช่นนั้นส่วนน้องสาวก็จะลงสมัครรับเลือกตั้งในเขตหนึ่งฉะเชิงเซาแน่นอน
คือนายจรวนก็อธิบายบอกว่า นายวัฒนาก็สอบถามว่าถ้าอย่างนั้นลงสอสอเขตในกรุงเทพไหม
ซึ่งก็ได้บอกกลับไปว่าถ้าลงสอสอเขตก็คงไม่สามารถไปช่วยหาเสียงทั่วประเทศได้
เหมือนกับการเลือกตั้งครั้งก่อนก่อนแต่ว่านายจตุรนก็ไม่ได้บอกว่าจะอยู่กับพักเพื่อไทยไหม
หรือว่าจะลงเขตหรือลงปาร์ตี้ลิสต์หรืออะไรยังไงเพียงแต่บอกว่าอาจเป็นความเข้าใจที่ผิด
หรือมีวัตถุประสงค์อะไรไม่ทราบของนายวัฒนา ล่าสุดนะครับนายวัฒนาเมืองสุขนะครับ
ได้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กบอกว่าเพิ่งเตะบอลเสร็จได้เห็นโพสต์ที่พี่อ๋อยก็คือนายจรุรนชี้แจง
ว่าผมเข้าใจคลาดเคลื่อนเรื่องการตัดสินใจลงสมัครรับเลือกตั้งสอสอที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
ซึ่งต้องขออภัยกับความเข้าใจผิดด้วยอารามดีใจก็รีบบอกกล่าวพี่น้องประชาชน
เพราะตัวเองก็ถูกสื่อถามเรื่องนี้ทุกวันวันละหลายเวลา
เอาเป็นว่าเรื่องที่ตนได้ยืนยันเรื่องการลงสมัครรับเลือกตั้งนั้น
ขอยืนยันเฉพาะตัวเองที่จะลงสมัครสอสอเขตบางแคในนามพรรคเพื่อไทยแล้วก็ขอโทษไปยังนายจตุรนต์ด้วย

ใช่ว่าแกนนำที่เป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นแกนนำพักคนเด่นคนดังจะลงเขตดีไหม

เพราะว่าถ้าลงปาร์ตี้ลิสต์ก็ไม่รู้ว่าจะได้มากน้อยขนาดไหน
แล้วปาร์ตี้ลิสต์ก็ไปหวังจากพักอื่นที่เป็นพันธมิตรเป็นเครือข่ายกัน ค่ะ